คุณผู้ชมคะที่สุรินทร์ค่ะชาวบ้านในพื้นที่อำเภอลำดวน
ทนไม่ไหวรวบรวมหลักฐานด้วยตัวเองกันเลย
นะคะแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจอยากให้ตำรวจเอาเรื่อง

เบิ้ลเครื่องแล้วก็โยนระเบิดกันตูมตามชาวบ้านบอกทนไม่ไหวจริง
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
คือวัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ชอบขี่รถจักรยานยนต์เป็นแก๊ง
ได้ยินเสียงใช่ไหมคะเสียงดังคล้ายเสียงระเบิด
เหมือนกับป่วนเมืองไปเรื่อยอะขี่รถจักรยานยนต์
เบิ้ลเครื่องเสียงดังปลาระเบิดไป
โอ้โห ชาวบ้านบอกไม่ไหวหวาดภาวะกันมาก
นักข่าวของเราได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านบ้านตาปุ่มหมู่สี่
ตำบลตระเปียงเตียอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ทุ่ม ยี่สิบสาม มิถุนายนวัยรุ่นขี่รถจักรยาน
ยนต์กันมาเป็นกลุ่มปาระเบิดตามหมู่บ้าน
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะไล่ปาระเบิดแบบนี้สามหมู่บ้าน
ที่เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดติดกันน้องคิงคุณผู้ชม
คือไม่เกรงกลัวกฎหมายไม่กลัวอะไรเลย
หมู่บ้านหนองคู บ้านไทยเจริญ บ้านตาปุ่มเนี่ยโดนหมดนะคะ
ชาวบ้านก็เก็บหลักฐานเอาไว้พวกภาพต่างเหล่านี้
เอาไปแจ้งความกับตำรวจสภลำดวนให้ตำรวจตรวจสอบ
ตำรวจบอกว่าก็จากการตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะ
คล้ายกับวัยรุ่นกลุ่มนี้เขาน่าจะมีสักเป็นสิบกว่าคันด้วยนะ
ขี่รถจักรยานยนต์กันมามีอาวุธด้วยค่ะ
ขี่วนไปวนมาอยู่ห้ารอบโยนระเบิดตามถนนใกล้บ้านประชาชน
แล้วบ้านบางหลังเขามีเด็กมีคนแก่มีอะไร
เขาก็ตกอกตกใจกันจนตอนนี้ชาวบ้านเขาบอกว่า
ตำรวจต้องจับตัวให้ได้นะ ปล่อยให้ทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วนะ
เพราะนี่คือท้าทาย กฎหมาย มาก นะ เออเหมือนไม่กลัวอะไรเลยอะ หมายังตกใจ เลย อะ
เราเลยส่งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปดูร่องรอยหน่อย มีร่องรอยของระเบิดปิงปอง
วัยรุ่นปลากันไปตามทาง
ตานวยอายุแปดสิบเจ็ดปีพานักข่าวของเราไปดูแล้วชี้ให้ดูเลย
ดูตามพื้นมันมีร่องรอยอยู่
ตานวยบอกว่าตาอายุแปดสิบเจ็ดแล้วอะ
ได้ยินเสียงระเบิดตุ้มตามตุ้มตามแบบนี้ประจำเลยครับ
ไม่กล้าออกไปดูไม่ได้ดังตูมเดียวนะ
ตุ้มแบบติดต่อกันแบบหลายลูกมากค่ะ
ผู้หญิงอีกคนนึงในหมู่บ้านบอกว่า
คุณยายเธอป่วยติดเตียงอยู่
ตู้มทีก็ตัวสั่นทีตกใจที
เดี๋ยวลองฟังเสียงชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนกันหน่อยนะคะ
ไม่ได้ออกมา ใครจะออกมาจะดึกแล้ว อืม ตุ้มเดียว
ตุ้มเดียว เออแล้วก็ไหลตุ้มตุ้มไปไหลไหลไป ไหลไปตามทาง ค่ะ
แล้วตอนนั้นทำอะไรอยู่คะพี่ทำอะไรอยู่?
นอนแล้วค่ะ เกี่ยวหญ้าเหนื่อยอ๋อนอนแล้วเลย ตกใจ
ดูวัวควายแล้วก็ยายนอนในห้อง

ยายแกเกือบช็อกอะ
แกตกใจใช่ไหม จ้าแก แกช่วยตัวเองไม่ได้เนาะ แกช่วยตัวเองไม่ได้เลยยาย อืม
ตำรวจสพลำดวนบอกว่ารู้ตัวผู้ที่ก่อเหตุแล้วค่ะ
กำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
ดูสิคะเห็นใจคุณยายนอนอยู่ในบ้านแล้วเนี่ยดูก่อเหตุกัน